ท่องเที่ยวต่างชาติไปเที่ยวที่น้ำตกแล้วไปปีนหน้าผา
อาจจะต้องการสัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิดแล้วก็ต้องการจะถ่ายภาพความประทับใจ
ผู้ชายคนนี้อายุ ยี่สิบ ปี เป็นชาวฝรั่งเศสครับ
ปรากฏว่าร่วงตกจากหน้าผาของน้ำตก ร่วงลงมาแล้วจมหายไปกับกระแสน้ำ
ซัดร่างหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆครับแล้วหาไม่เจอ
จนกระทั่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งค้นหานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานครับคุณผู้ชม
ผู้ชายอายุ ยี่สิบ ปีเป็นชาวฝรั่งเศสครับ
เพื่อนผู้หญิงมาเที่ยวน้ำตกแห่งนี้คือน้ำตกหน้าเมืองสอง
อยู่ในอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
แล้วเขาปีนขึ้นไปบนชั้นขอนน้ำตกเหมือนกับเป็นหน้าผานะฮะค่ะ
และพลาดท่าเหยียบโขดหินแล้วลื่นร่วงตกลงไปในกระแสน้ำ
จมหายไปเลยครับแล้วน้ำก็แรงด้วยสิครับเนี่ย
เพื่อนที่มาด้วยกันเป็นเพื่อนผู้หญิงนะฮะเพื่อนร่วมชาติบอกว่า
คือเกิดอุบัติเหตุเนี่ยตอนนั้นตกลงมาจากหน้าผาของน้ำตกชั้นที่สาม
แล้วร่วงลงมากระแทกกับกระแสน้ำแล้วก็หายไปเลย ค่ะ
เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลบอกว่าพิกัดตรงนั้นบริเวณตรงนั้นเนี่ย
เคยมีนักท่องเที่ยวหลายต่อหลายคนนะครับที่ชอบปีนผา
แล้วปีนขึ้นไปไปถ่ายภาพไปถ่ายคลิปไปสัมผัสน้ำตกอย่างใกล้ชิด
บางคนร่วงตกลงมาบาดเจ็บแข้งขาหัก
บางคนร่วงลงมาถึงตายก็มีครับคุณผู้ชม อันตรายครับอันตรายมากค่ะ
มีป้ายห้ามนักท่องเที่ยวเข้าไปมีเชือกกั้น
แต่นักท่องเที่ยวบางคนก็ยังฝ่าฝืนยังแอบเข้าไปฮะ
ป้ายห้ามก็ไม่สน เชือกกั้นก็ปีนข้ามไป ค่ะ
ตำรวจสภเกาะสมุยและตำรวจท่องเที่ยวรวมทั้งฝ่ายปกครองและกู้ภัยครับ
ระดมกำลังกันค้นหาเดินเท้าค้นหาปีนโขดหินค้นหา
ระยะทางรัศมีประมาณสองกิโลเมตรครับ
ตรวจสอบบนชั้นของน้ำตกจุดเกิดเหตุพบรองเท้าแตะของผู้สูญหาย
นำโดรนบินขึ้นบินขึ้นไปค้นหาทางอากาศด้วยนะครับ
ประมาณสามชั่วโมงก็ยังไม่เจอ
และการค้นหาเนี่ยยากลำบากนะครับสภาพอากาศท้องฟ้าไม่ค่อยเปิดด้วย

กระแสน้ำป่าจากฝนที่ตกลงมากลัวว่าจู่ๆน้ำจะหลากซัดลงมาด้วย
แสงสว่างก็ไม่เพียงพอครับและเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นนะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มืดแล้ว ค่ะ
การจะปีนป่ายหน้าผาโขดหินนั้นก็อันตราย
ยุติการค้นหาก่อนเมื่อคืนชั่วคราวครับแล้ววันนี้ค้นหาต่อ
ล่าสุดครับ รักษาการหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชบอกว่า นักท่องเที่ยวมากับเพื่อน สี่ถึงห้า คน
แล้วคนที่ศูนย์หายเนี่ยปีนขึ้นไปเพื่อจะไปถ่ายรูปในจุดที่เขาห้ามเอาไว้
แล้วพลัดตกตอนนี้ใช้ทีมกู้ชีพกู้ภัย
ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญการโดยเฉพาะเสริมทีมเสริมกำลังในการค้นหาครับ
ล่าสุดมีรายงานด่วนมาเมื่อกี้นี้เลยครับคุณผู้ชมชมพู่ฮะ ค่ะ
เจอแล้วนะครับนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสอายุ ยี่สิบ ปี
ผู้ชายที่ศูนย์หายไป ปรากฏว่าเสียชีวิตนะฮะ
พบร่างของผู้ชายที่เห็นหน้าจอคนนี้เสียชีวิตติดอยู่ที่ซอกของน้ำตก
เจอศพแล้วแต่การจะลำเลียงศพออกมานั้นก็ยากครับ
เดี๋ยวต้องวางแผนปฏิบัติการอีกครั้งลองฟังเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมฮะ
โดยใช้ทีมทักษะพิเศษทีมกู้ภัยทักษะพิเศษ
ก็คือการใช้เชือกในการกู้ภัยแล้วก็ swift water
ผู้ใช้กระแสน้ำหลักกระแสน้ำหลากนะครับมาค้นหา
แล้วก็ตอนนี้เราพบนักท่องเที่ยวนะครับติดอยู่ในซอกน้ำตกนะครับ
เสียชีวิตแล้วนะครับ ค่อนข้างทำงานที่ยุ่งยากนิดนึง
นะครับมีความยากลำบากแล้วก็ประกอบกับ
ในพื้นที่นั้นมีความเสี่ยงที่ฝนจะตก
เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องเร่งมือในการภารกิจนะครับ

นักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวน้ำตกในช่วงเวลานี้
อาจจะมีเจอฝนฟ้าขนองบ้าง
ปฏิบัติตามคำแนะนำและคำเตือนของเจ้าหน้าที่
เพื่อความปลอดภัยของชีวิตของตัวท่านเองนั่นเองครับ
ใช่ค่ะทั้งคลื่นสูงหรือว่าข้อสั่งห้ามต่าง